ดูแบบว่าตัวรุ่นน้องนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
คนนี้ก็โสดเหมือนกันคุณผู้ชมเป็นนางงาม
มีเรียมสอนพรมมาศคนนี้บอกเลยว่าดีกรีไม่ธรรมดานะคะ
เป็นนางแบบด้วยเป็นนางงามด้วยสวยจริง

ขอมาอัปเดตนิดนึงเรื่องความรักเป็นยังไง
เพราะว่าเพิ่งโสดไปนะคุณผู้ชม
เป็นอีกหนึ่งสาวที่มากความสามารถค่ะมีเรียมเนาะ
ล่าสุดค่ะเธอได้เข้าสังกัดเป็นนักร้องท่านหนึ่งไปแล้วนะคะ
อยู่ในค่ายไหนรู้ไหมเก๋มากเลย
ค่ายของคุณเดนิสสามีพี่ดาอินโดฟิน
มีเรียมบอกว่าตื่นเต้นนะคะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ
ที่ได้ทำในสิ่งที่รักอีกสิ่งหนึ่ง
ส่วนตัวเธอก็ชอบร้องเพลงอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็หวังว่าแฟนจะชื่นชมด้วย
พอถามถึงเรื่องหัวใจตอนนี้มีเรียมค่ะ
บอกเลยว่าหนูโสดค่ะพี่
แม้จะมีคนเข้ามาคุยบ้างนะคะแต่ก็ไม่เร่งรีบเนาะ
รักที่ผ่านมาค่ะไม่ได้ทำให้เข็ดนะ
แต่ถ้ามีครั้งต่อไปเนี่ยอยากจะจริงจังแล้วค่ะ
ช่วงนี้สนุกมากมีอย่างที่บอกก็คือมีหลายด้านใช่ไหม
แล้วก็มาทำเพลงอีกแล้วก็ไปกันใหญ่นะคะ

ไม่ว่าจะโสดก็ยังมีความรักในใจเยอะมาก

ด้วยธรรมชาติก็ต้องปรับปรับแต่

หาชีวิตคู่อะค่ะเลยก็แบบมันค่อนข้างจะยากหน่อย
ถ้าจะมาจีบก็ต้องมาแบบจริงจังมากเหมือนกันนะคะ
เปิดใจอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ตามหา
ไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรค่ะ

ตอนนี้ตั้งใจทำงานก่อนดีกว่า
เพราะว่าอย่างที่พี่พูดมาตอนแรกก็คือ

แฟนเก่าพี่เป้อารักษ์แต่ว่าเขาก็เลิกรากันด้วยดีนะ

หาชีวิตคู่เพื่อจะมีคู่ชีวิตก็แล้วกัน
เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะคุณผู้ชม